ฝนตกลงมาเทลงมาแบบนี้ต้องรีบหาโอ่งหาอ่างหาภาชนะมากักเก็บ
ดิฉันมีผู้ช่วยค่ะเต่าดิฉันทำได้ทุกอย่าง
รับจ้างย้ายโอ่งบ้านนั้นมาเก็บมุมนี้ก็จะได้ใช้กักเก็บน้ำแบบนี้ล่ะค่ะ
ก่อนที่จะออกไปทำอะไรกันแล้วนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วงนี้ภาคใต้
ภาคตะวันออกจะมีฝนเทลงมามากกว่าพื้นที่อื่นอื่นนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นชาวประมง
ต้องเดินเรือทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยานั่นเองเราจะเห็นว่าตอนนี้ภาคใต้จะค่อนข้างมีเมฆปกคลุมหนาทึบ
สลับกับเบาบางบางพื้นที่ถ้าเป็นสีแดงแดงส้มนี่คือปกคลุมหนาทึบเลยนะคะ
อย่างเช่นแถบภาคตะวันออกแถวอ่าวไทยตอนบนเนี่ยก็จะมีฝนตกมากหน่อย
แล้วก็เริ่มตกตั้งแต่ช่วงเช้าแบบนี้ไปจนถึงค่ำเลยนะคะเห็นไหมคะ
ถ้าดูจากโมเดลจำลองนี้จะเห็นชัดเจนว่าพื้นที่สีฟ้าส่วนมากแล้วจะอยู่ตอนล่างของประเทศ
อีสานกลางตะวันออกตอนบนภาคเหนือจะค่อนข้างเล็กน้อยเท่านั้น
จะมีแนวที่ติดกับภูเขาฝั่งตะวันตกคือไล่แต่แม่ห้องศรตากลงมาเรื่อยนะคะ
จนถึงภาคใต้เลยเนี่ยจะมีหน่อยเพราะว่าบริเวณนั้นมีต้นไม้เยอะ
มีโอกาสที่ทำให้เกิดความชื้นและเกิดฝนนั่นเองแต่ว่าภาพนี้คือหกโมงเย็นนะคะ
หกโมงเย็นจะมีฝนตกกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลและบริเวณโดยรอบ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมฆค่อนข้างที่จะหนาทึบโมเดลเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสี
ขียวก็ค่อนข้างต้องระมัดระวังกันหน่อยแต่กลางวันช่วงนี้ร้อนนะคะ
ก็เป็นหน้าฝนที่อากาศร้อนยังไงก็เตรียมรับมือกันด้วยพกร่มเอาไว้ก็สามารถใช้ได้ทั้งกันร้อนและกันฝนเลยนะคะ
ไปดูชาวบ้านเก็บเห็ดในช่วงของหน้าฝนนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ฝนตกชุกสลับกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวเป็นสภาพอากาศที่เหมาะสมทำให้เด็ดเห็ดออกดอกชุกชุมนะคะ
ชาวบ้านจึงออกไปเก็บเห็ดป่ามาวางขายตามริมถนนกันคึกคักค่ะ
ใครที่อยากจะได้ของป่าก็แวะจอดซื้อกันเป็นข้างทางกันเป็นแถวเลยนะคะ
เห็ดตับเต่าจานละร้อยบาทเห็ดระโงกกิโลกรัมละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท
ได้เงินติดกระเป๋ากลับไปไม่ต่ำกว่าพันค่ะ

ก็ต้องยอมรับว่าหลายอาชีพก็เดือดร้อนกัน
หลายคนก็ผันตัวไปค้าขายง่าย

ตกงานจากกรุงเทพกลับบ้านไปที่สุราชธานี
ไปขายกะเพราไข่ดาว
เมนูเดียวที่ขายดิบขายดีเลยที่ขายอย่างเดียวด้วยนะคะ
คือข้าวราดผัดกะเพราไข่ดาว
เป็นสูตรผัดแห้งรสเผ็ดจัดหลายคนชื่นชอบนะคะ

คนที่ชอบเผ็ดนี่โอ้โหซีดปากรอเลย
แล้วก็ใส่กล่องขายแบบนี้ส่งออนไลน์เท่านั้น
จุดเด่นคือไม่มีราคาตายตัวค่ะ

ก็เลยทำให้ขายดิบขายดีกันไปนะคะ
ภาชนะสวยจัดมาสวยงามน่ารับประทาน
ขายของดีมีคุณภาพแบบนี้ยังไงก็ขายได้
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนฟันฝ่าวิกฤตไปได้นะคะ

บางพื้นที่อย่างเช่นภาคใต้จะมีตกต่อเนื่อง
แต่ช่วงวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบกรกฎาคม
ฝนอาจจะตกหนักเพิ่มขึ้นทั่วประเทศไทย

ต้องการซื้อโอ่งติดต่อดิฉันได้ค่ะดิฉันมีเต่านะคะที่ทำได้มากกว่าเป็น
ย้ายอกได้ด้วยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย